กำลังเดินตามง้อก้อย
ได้มีการพูดคุยความในใจถึงก้อย

ที่ผมรักรองลงมาจากแม่

ฝากถ่ายด้วยอยากให้กลับมาไม่ได้เจอหลายวันแล้ว
ล่าสุดฮะก้อยอรัชพรก็ได้โพสต์รูปแล้วก็คลิปวิดีโอ
ชุดว่ายน้ำอยู่ทะเลชิว
แล้วก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจกัน

เขาบอกว่าสวยเก่งหาตังค์ไว้เยอะนะ

ปรากฏอีกหนึ่งคนหญิงสาวที่ตกเป็นประเด็นในเรื่องมือที่สามของนิกกี้
นุ่นสิทธิภา ครับ

มีแต่ความรักแบบพี่น้องที่ผลักดันกันเข้ามาทำงานเท่านั้นแหละ
ซัพพอร์ตกัน เสมอถามถ่ายงานเผื่อพี่ๆให้ตลอด อืม
มีแต่ความหวังดีส่วนเรื่องความรักแบบอื่น

แยกเรื่องส่วนตัวกับงานอย่างชัดเจน

นุ่นก็ได้รับรู้มาแล้วว่าเป็นเรื่องของการกลับบ้านไม่ตรงเวลา

ตามที่จะตกลงนัดกันไว้ ทำให้มีปัญหาการขอบคุณที่เปิดใจรับฟังนะคะ อืม

หากเข้าไปดูในโพสต์เก่าเมื่อสองวันก่อนนุ่นเนี่ย

แซะไปว่าจริงแล้วเนี่ยถ้ามีแฟนหรือหลัวเนี่ย
ก็ควรเยอะใส่แฟนชาวบ้านเขานะคะ

สนิทแค่ไหนก็ต้องมีการเว้นระยะบ้างนะคะ

ก็คืออาจจะมีเรื่องน้องที่ไปถ่ายคลิปกับนิกกี้ด้วย

ก็คือเอาง่ายไปออนของช่องยูทูปของนิกกี้ด้วย

ก็ไปออนช่องของน้องด้วยอะไรอย่างนี้แล้ว
แล้วชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็คือเขาก็จะเห็นในคลิปเนี่ย
มันดูแบบสนิทสนมกันเกินแบบกัน

ให้เกรงใจแฟนบ้างอะไรประมาณอย่างนี้

นิกกี้แบบว่าแบบรู้สนิทเกิน
แล้วก็แบบมีฉากหอมมีนอนตักมีนู่นนี่นี่นั่น
แล้วก็แบบคนเป็นห่วงน้องก้อยก็คิดแทนน้อง ก้อยนะครับ ค่ะ
ก็อยากให้แบบนิกกี้แบบเผาตรงนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย

เขามีตั้งหลายคลิปเขาเขายังแบบเขาเรียกว่าอะไรยัง
ยังไม่ไม่เก็ตอีกหรือว่ามันเป็นการแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ย

คือมันอาจจะเป็นช่วงที่อ่ามันสะสมอะไร

นิกกี้กลับบ้านเสร็จน้องก้อยขนเสื้อผ้าออกไปแล้ว

เอาเขาไปไปภูเก็ตไปหัวหินหรือเปล่า?

ก็ไปถามไอ้ก้อยสิ

ได้คุยกับคนดูแลน้องนุ่นไง

ออกมาแถลงพร้อมกันสามคน

เหมือนน้องนุ่นเขาก็อยากให้ฝั่งพี่นิกกี้กับพี่ก้อย

อะไรอย่างเงี้ยเพราะถูกไหมครับเพราะตรงนี้ยิ่งไม่เคลียร์

ถูกต้องนะฮะส่วนน้องนุ่นนี่ก็หลายคนถามว่า
เอ๊ะ คุ้นหน้าคุ้นตาเพราะว่าเขา เคยเออ

รับเชิญในหก หกฉากครับอาจารย์
กับคุณนิกกี้เขาก็เลยมีความสนิทสนมกัน

อ่านุ่นนี่ก็อ่าเป็นตำแหน่งอ่า